ร้องได้ให้ล้าน
น้ำตา

น้ำตาจอรักให้
ร้องไห้แต่ใจยิ้มเพล
ตรงเป๊ะกับลีลาเธอ

มูลค่าสองหมื่นบาท

ได้
บ
ร้องได้ให้ล้าน

มันหลั่งน้ำตา

ระเข้แล้วใช่ไหม ร้องได้ลูกไม่ผิดเลย

น้ำตาจอราเข้นะครับคัทริยามารสีนั่นเองนะครับ
ก็เป็นเพลงที่ทำให้นุ่นได้เงินสองหมื่น

ดีใจมากเมื่อกี้คุณแม่บอกว่าหมื่นนึงได้สองเดือน

ค่ะคุณแม่คะ หนูเห็นคุณแม่ก็ เป็นห่วงลูกอะเนอะ
เป็นห่วงคือไม่ได้ห่วงว่าลูกจะจะทำได้หรือทำไม่ได้ใช่ค่ะ
เป็นห่วงลูกว่าลูกต้องรับต้องแบกไว้
ถ้าเมื่อใดก็ตามที่คุณป่าประกาศว่าผิด
นั่นคือมันคือมันไม่ใช่เรื่องตัวเงินอย่างเดียว

หนูเห็นสายตาของคุณแม่นะ
ด้วยความเป็นห่วงมันช่างมันช่างยิ่งใหญ่คุณแม่

คุณแม่จะได้เงินไปใช้หนี้หรือเปล่าไม่รู้

นั่นคือลูกที่แสนดี
มาถึงเพลงที่สามกันเลยนะครับ เพลงที่สามนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท
ฟังให้ดีนะครับว่ามันเป็นเพลงอะไรเราจะร้องได้ไหม
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทมาเลยครับ
ขึ้นมาก็ เป็นเพลงเศร้า อีกหนึ่งเพลง

ดี ซ้อมมาไหม ซ้อมมาด้วยเพลงนี้ รู้จักค่ะ ซ้อมค่ะ ค่ะ ช่ำชองไหมลูกคล่องไหม
ห้าสิบห้าสิบค่ะ ห้าสิบห้าสิบคือในเรื่องของเนื้อเพลงใช่ไหม ค่ะ
ร้องอะร้องได้แน่กลัวสลับท่อนนี่ไงล่ะนี่ไง
ตอนนี้นะครับนุ่นมีอยู่แล้ว สองหมื่นบาทนะครับถ้าเลือกที่จะหยุดไม่สู้ต่อแล้วก็รับสองหมื่น
กลับลบบุรีไปเลยแต่ว่าถ้าจะสู้ต่อเพื่อจะรับสี่หมื่น ก็ต้องยอมเสี่ยง
เพราะถ้าเกิดร้องผิดขึ้นมาสองหมื่นเหลือหนึ่งหมื่น ตัดสินใจให้ดีนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่นบาท
นุ่น จะสู้หรือจะหยุดครับ
ตกลงว่า สู้ครับ สู้ค่ะ
คุณครูหน่อยดีกว่าครูเทมมีคอมเมนต์ไหมคะ
เพลงนี้มันจะมีคำบางคำอะครับที่แต่ละเวอร์ชันแต่ละฉบับร้องคำไม่ตรงกัน

ทำไมถึงสละเวลาในการสอน

ช่วยกันดูช่วยกันอะไรกับเขาขนาดนี้
ทำไมถึงมีใจให้เด็กคนนี้นัก จริงๆเดี๋ยวลองให้ผมเป็นคนกรุงเทพครับเป็นคนกรุงเทพที่ไปอยู่ลพบุรีไปสอนกับเด็กๆพวกเนี้ยครับมาแปดเก้าปีแล้ว แล้วเหมือนกับว่าหมู่บ้านนี้เขาน่ารักมากอะครับ มีน้ำใจมาตลอดอะไรเงี้ยครับ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็จะช่วยเหลือกันมาตลอด
ตั้งแต่รุ่นพี่เขาได้เป็นนักร้องประมาณ แปด ปีก่อนจนถึงรุ่นนี้แล้วครับ
นี่คือรุ่นล่าสุดครับ แปดคนเก้าคนแล้วครับที่อยู่ด้วย ค่ะ

ไปสอนสอนเต้นอาทิตย์หนึ่งไปสองครั้งเดือนหนึ่งไปครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับค่ะ

ถ้าผมไม่มี ข้าวกินแม่ก็จะเอาข้าวมาให้กินที่นู่น ไม่
เพราะมันไม่มี เซเว่น ไม่มีอะไรเลย ซึ่งแม่ก็ ไม่ค่อยมีข้าวกินอยู่แล้วนะคะ
ครับผมไม่มีเงินแม่ก็เอาเงินมาให้ผมอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าวันนี้ว่าว่าแม่ไม่มีเงินขนาดนี้

เดี๋ยวนะคะคือหมายความว่าครูก็ไม่รู้ว่าที่บ้านเนี่ยน้องลำบากขนาดนี้
คือถ้าผมไปอยู่บ้านเขาอะครับ

เพราะเราเป็นคนเป็นครูไปอยู่ที่นู่น

เพิ่งรู้เมื่อกี้ตอนอัดเทปตอนดู วี ที อาร์

ก็ออกไปข้างนอกก็น้ำตาไหลก็ไปกอดแม่ที
ซึ่งหาได้น้อยมากในสังคมสมัยนี้นะฮะทั้งที่เขาไม่ได้
เป็นญาติอะไรกับทางนี้เลยนะฮะเป็นแค่ครูนะฮะ
บอกแล้วว่าคนเรานุ่นคนเราจะดีได้เนี่ย
ไม่ใช่ว่าดีได้เพราะโรงเรียนที่ดีนะ
หนูต้องมีครูที่ดี ต้องมีครูที่ดี

แล้วทางบ้านทางบ้านของนุ่นเองก็น่ารักนะคุณแม่นะ
ต้อนรับขับสู้ครูก็เป็นอย่างดีเลยนะแม่นะ
มีน้ำใจค่ะ เพราะว่า อย่างนุ่นเนี่ย เขามีน้ำใจ
เขาไปร้องเพลงเวลางานวัดหรืองานงานบวชงานแต่งเนี่ยค่ะ

น้องชายเขาก็จะร้องเพลงก็ไม่มีค่าตัว
แล้วก็จะได้ค่าติ๊บคนละร้อยคนละสองร้อยเนี่ย
เขาก็มาให้ครอบครัวค่ะ
สองพี่น้องก็จะไปหาเงินในการร้องเพลงค่ะ
ได้รับการสนับสนุนจากครูก็คือพยุงพยุงกันไป

สองพี่น้องก็อย่างนุ่นเขาก็จะซ้อมให้น้องเขา
ซ้อมส่วนมากเขาก็จะร้องกันสองคนพี่น้องค่ะ
ใช้

ไม่ใช้ครับ

คือมั่นใจไหม?

หมายความว่าเราจะต้องร้อง
เปอร์เซ็นต์เป๊ะเนื้อ

เพลงนี้ไปให้ได้ทุกคนเอาใจช่วยนะครับ
เพลงที่สามมูลค่า

สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ
ขอให้โชคดีนะคะแม่ สู้ลูก
หนุ่ม ทุ่ง กระโจมทอง
ฝากเพลงรักลอยลอง

ใจฉัน
เสียงเพลงที่ครวน
ชวนใจหวั่น
ฝากรำพันถึงเพชรบุรี
พบกันปีไกล
ก็เมืองเพชรนั้นไกล
ไกลแค่นี้
แล้วยายไม่มา
หาเลยนี่
เกือบจะปีที่รอเช้าเย็น
สักน้ำดำไม่กล้องจนดับ

มี
หนุ่ม ชาวกรุง
ฝากความรักไม้มุ่ง
ไม่วางเว้น
ถึงมีสร้อยทองสองร้อยเส้น
ก็ไม่เห็นหวังเวียงเคียงชม
แล้วใครลืมใคร
ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม
น้องยังกล้ำกลื
น ฝืนใจ

ระทมแส

ทรมาน
มองยอด
เขาวัง ยอด
เขาสูงพอตั้ง จัว
เสียบฟ้า
โท บุญลูกมี เพียงต้นยา
วาสนาจึงพาเป็นรอ
สาวเมืองน้ำตาล
ฝากเพลงสู้ลอยผ่านจากใจน้อง
ขอถามสักคำยังคุณคง
พุ่งกระโจมทอง
ไงมีสอง

แล้วเพลงมันคือมันช้านะ

หนูเคยร้องมาก่อนไหมก่อนมารายการของเราเนี่ย

ทำได้ดีนะคะทำได้ดีนะร้องได้ดีมากลูก
น้ำเสียงแล้วก็ ลีลาเนี่ยน่าจะเหมาะกับเพลงทำนองประมาณแบบนี้คล้ายๆไทยเดิมอย่างนี้
เป็นไงครับครูเทมร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับน้องเขาร้องไป
มั่นใจครับว่าที่ที่เตรียมให้น้องไปอะครับน่าจะถูกต้อง แล้วก็น้องร้องถูกหมดครับ น่าจะเป็นต้นฉบับ
ขอขออนุญาตให้กำลังใจนิดนึงได้ไหมครับ คือตอนเนี้ยผมก็เกรงไปหมดละน้องก็เกรงละจ ได้ค่ะ
จริงน้องอะครับจะเป็นคนร้องอารมณ์เพลงดีกว่านี้และทุกคนจะสนุกกว่านี้
แต่ว่าตอนนี้มันมันมันกดดันที่น้อง อย่ากดดันอย่ากลัวเอาออกมาให้หมดเลย
อย่าไปเกร็งแกเกร็งครูก็เกร็งคนอื่นก็เกร็ง
ถ้าสำเร็จสี่หมื่นบาทนะครับ แต่ถ้าร้องผิดแม้แต่คำเดียวนะครับ
หมื่นที่มีอยู่เหลือหนึ่งหมื่นทันที พร้อมนะครับสำหรับการตัดสิน
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทนุ่น ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ร้องได้ให้ล้าน

เพราะว่าตอนนี้ได้รับแล้ว
นุ่นจ๋าสี่หมื่นเยอะไหมคะ

เยอะมากเลยนะเนี่ย

น้ำค่าไฟได้หมดแล้วเนี่ย ก็น่าจะเอาไปใช้หนี้ได้บ้าง
ส่วนหนึ่งเพื่อปลดเงินต้นให้มันลดลงไป
แม่จ๋าลูกสาวเก่งเหลือเกินมีความเข้มแข็งด้วยนะคะ

สงสารลูกมาตั้งนานแล้วค่ะ ตรงคอเขามีปานแดงค่ะ
หนูสงสารเขาเวลาเขาเดินไปไหนมีคนเขามองเขาเป็นเด็กไม่ดีอะค่ะ
อ๋อแต่ว่าเขาเป็นผู้หญิงไงฮะ
ขอโทษอันนี้มันจะเหมือนแบบเหมือนลอยแบบโดนจุ๊บอะโดนจุ๊บ
หนูอยากให้เขามีเงินไปทำตรงนี้ให้มันหายไปค่ะ

ความรู้สึกตอนนี้ของนุ่นในใจรู้สึกยังไงบ้างไหนเล่าให้พี่เป๊กฟัง
ดีใจมากค่ะ อยากให้ไปปลดหนี้ให้แม่เร็วแล้ว
ตอนนี้มาถึงเพลงที่สามแล้ว

ห้าเพลงกับสามตัวช่วยคุณผู้ชม

ความหวังนี่ต้องบอกเลยว่าความหวังนี่กำลังสวยเลยนะคุณป่า

ยังมีทีมงานทั้งครูทั้งญาติมิตรเพื่อนพ้องคอยให้กำลังใจอยู่

และคิดว่าตอนนี้คุณผู้ชมที่ดูทางบ้านนะครับ
เพราะว่าทุกคนเอาใจช่วยนุ่นแน่
คนดีเก่งแบบนี้เราต้องส่งเสริม
แต่ว่าวันนี้เรายุติแต่เพียงเท่านี้ก่อน

ให้ครูเทมเนี่ยได้ไปติวอีกสักนิดนึง
เพื่อให้ถึงฝั่งฝันสามแสนบาท

ปลดปล่อยนะครูนะปลดปล่อยเอา

แล้วก็การแข่งขันที่เข้มข้นแบบนี้นะครับใน
การร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตได้ใหม่

และวันอาทิตย์บ่ายโมงตรงนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง

เพลงนี้ไม่คุ้นค่ะ ไม่คุ้น เคยร้อง

ไม่เคยเลยแต่เคยฟังอยู่

เคยร้องเลยนี่ เพราะว่าระบบการหายใจจะควบคุมไม่ได้
จะสู้หรือจะหยุดครับ